ดูเรื่องนี้กันบ้างสาวคนนี้ถึงกับงงเพราะเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
นี่มันมาเล่นน้ำเป็นภูวิลล่าเหรอ

คนเนาะดูดิใหญ่มากใครมีวิธีให้เขาแบบนะคะลุกขึ้นมาได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะมาเป็นแขกที่บ้านเราแล้วก็นอนหลับนานจนเกินไป โอ้ย
วัยรุ่น เออ พูลวิลล่า น้องมาแช่ในสระน้ำสบายใจ
ด้วยนะไม่ได้ไหว้นะนอนแช่
โอ้โหนอนอย่างนี้เลย

เหตุการณ์นี้นะถูกถ่ายเอาไว้
แล้วก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้งานติ๊กต๊อกรายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า
เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ย้ำ โอ้โหยาวเหมือนกันเนาะ

เธอบอกว่าบ้านของเธอถูกตัวเงินตัวทองบุกเข้ามา
แล้วมันหนีกระโดดลงไปในสระน้ำหน้าบ้านของเธอ

นอนยังไงนอนดำน้ำ

มันไม่ยอมไปง่ายนะ จริง
แต่สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับก็เอาไปจนได้
พอคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ต

ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองเนาะ
จากเรื่องโชคลาภมีเห็นไหมสาธุกันใหญ่เลย
แน่นอนแหละตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเราก็คิดถึงเรื่องโชคลาภ
แต่ก็ คิดถึงเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อน ใช่
ตามเจ้าหน้าที่หรือ พี่รอปภในหมู่บ้านมาจัดการดีกว่าครับ ค่ะ